มาติดตามความคืบหน้าคดีไร่ส้ม
ซึ่งสารชั้นต้นนั้นตัดสินออกมาแล้วนะครับ
จำคุก สิบสาม ปี สี่ เดือนไม่รอลงอาญาค่ะ
แต่ว่าจากนี้ไปต้องรอกระบวนการยุติธรรมนะครับ
ชั้นอุทธรณ์ชั้นดีกาต่างๆหลังจากนี้
ในขณะที่ความเคลื่อนไหวขององค์กรต่าง
ออกมาเรียกร้องนะครับบอกว่าเอกชนก็ดีนายจ้างก็ดี
ไม่ควรจะสนับสนุนพิธีกรข่าวคนดังกล่าว
ที่เกิดคดีนี้ขึ้นเพราะว่าจะกระทบต่อภาพลักษณ์

ซึ่งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
คุณผู้ชมสายการเมืองนั้นมีการไปถามแหล่งข่าวคนใกล้ชิด
มีการโพสต์ทวิตเตอร์ไปเมื่อสองชั่วโมงที่ผ่านมา
บอกว่านายกรัฐมนตรีนั้นไม่ได้ห้ามข้าราชการ
ออกรายการของพิธีกรข่าวคุณสรยุทธ์
แต่ให้ใช้ดุลพินิษฐ์เพราะบางที
อาจจะขัดกับนโยบายของรัฐบาล
ในการมุ่งมั่นปราบปรามคอรัปชั่น
แล้วก็ล่าสุดนี้ครับหน่วยงานภาครัฐเอกชน รัฐวิสาหกิจ
ปตทเองประกาศยืนยันชัดเจนนะครับ
ว่าเริ่มถอนโฆษณาจากรายการของคุณสรยุทธ์แล้วครับ
องค์กรต่อต้านคอรัปชันประเทศไทยออกแถลงการ
เพื่อขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในสังคม
ที่เกี่ยวข้องกับกรณีคำพิพากษาสารอาญา
ตัดสินคดีจำคุกนายสรยุทธ์สุทัศนจินดาและพวก

จากคดีทุจริตค่าโฆษณา หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาท
ระบุว่าคาดหวังว่าจะเห็นจิตสำนึกความรับผิดชอบ
ต่อส่วนรวมและเคารพต่อคำตัดสิน
ด้วยการยุติบทบาทเป็นการชั่วคราว
กรณีที่คณะกรรมการผู้บริหารสถานีโทรทัศน์

สนับสนุนนายสรยุทธ์ให้ดำเนินรายการ
ในฐานะพิธีกรรายการข่าวต่อไป
แสดงให้เห็นถึงวิกฤตทางจริยธรรม
ของสังคมไทยอย่างน่าเป็นห่วง จึงเรียกร้อง
ผู้เกี่ยวข้องครับไม่ว่าจะเป็นนายจ้าง
ผู้ว่าจ้าง บริษัท องค์กรผู้ลงโฆษณาให้
แสดงบทบาทความรับผิดชอบในฐานะเป็นส่วน
หนึ่งของสังคมไทยด้วยการไม่สนับสนุนหรือ
ให้โอกาสแก่คนที่ทุจริตคดโกงครับ
ขณะที่นางอ่อนอุสาลำเลียงพลนายกสมาคม
โฆษณาแห่งประเทศไทยแสดงความคิดเห็นส่วนตัว
นะครับเรียกร้องให้นายสรยุทธ์ลาออกไปพิสูจน์
ตัวเองบนชั้นศาลเพื่อแสดงความรับผิดชอบ
และแสดงสปิริตทางจริยธรรม มีรายงานด้วย
ว่ามีบางบริษัทเริ่มถอนโฆษณาในรายการของ
นายสรยุทธ์แล้วนะครับเช่นปตทซึ่งก็
ระบุว่าบริษัทนั้นมีนโยบายถอดโฆษณาใน
รายการที่มีนายสรยุทธ์ดำเนินรายการทั้ง
หมด โดยใช้วิธีการทยอยถอนออกไป เพราะต้อง
ดูสัญญาโฆษณาแต่ละตัวด้วย เนื่องจากว่าเป็น
การเซ็นสัญญาก่อนสารอาญาจะมีคำพิพากษา
ออกมาครับ ล่าสุดปตทได้ย้ายสปอตโฆษณาใน
ในช่วงเรื่องเล่าเช้านี้ออกไปอยู่ในช่วง

ขณะที่นายบุญเกียรติโชควัฒนาประธานกรรมการ
และนายตันพาสกรณฑี กรรมการผู้อำนวยการ
อิชิตันกรุ๊ปผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่ม
นะครับยืนยันที่จะไม่ถอนโฆษณาที่ลงใน
รายการที่นายสรยุทธ์เป็นผู้ดำเนินรายการ
เพราะมองว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่อง
ส่วนบุคคล แต่การลงโฆษณาเป็นการสนับสนุนตัว
รายการและไม่น่าจะกระทบกับภาพลักษณ์สินค้า
ที่ลงโฆษณาด้วยครับ